จุดแรกที่จังหวัดเชียงใหม่จุดที่สองที่โคราช
ที่เจียงใหม่นักศึกษาเขาก็ขี่รถกระบะ
ระเวนค่ะพาเพื่อนสักประมาณสิบคน
ไปตระเวนสาดน้ำท้ายรถกระบะเนี่ยเต็มเลยค่ะแล้วจังหวะหนึ่งเนี่ย
ขับอยู่บริเวณริมถนนคู่เมืองคึกค่ะ
เร่งเครื่องเบิ้ลเครื่องข้างหลังรออะไรฮะ
เทกระจาดตกกันเจ็บระดาวเลยค่ะ
ส่วนที่โคราชนะคะหนุ่มเมืองย่าโมขับรถจากกลับมาจากเล่นสงกราน
แล้วปรากฏว่าเสียหลักหลุดโค้งภาพที่เห็นก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจโรงพักกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาก็
ไปตรวจสอบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนทางโค้งบ้านตลาดประดู่ถนนสายพิมายกระชอน
เหตุการณ์เกิดช่วงค่ำเมื่อวานนี้เองค่ะ
พอไปถึงไปพบรถกระบะคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือร่องน้ำลึกสักประมาณห้าเมตร
สภาพรถไม่ต้องพูดถึงพังยับเยินเลยค่ะ
แล้วก็ไปตรวจสอบภายในรถเนี่ยนะครับ
พบผู้บาดเจ็บหนึ่งคนเป็นคนขับนั่นแหละ
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะคือศีรษะมันแตก
ทราบชื่อต่อมาก็คือคุณสุทัศน์นามหมื่นวัยอายุสี่สิบสี่ปี
จากการพูดคุยกับคุณสุทัศน์ซึ่งเป็นคนขับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
บอกว่าขับรถกลับมาจากเล่นน้ำสงกราน
จากตัวเมืองมุ่งหน้าจะกลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งจุดนี้มันเป็นทางโค้ง
รถเกิดเสียหลักหลุดโค้งค่ะก็เลยตกไปในร่องน้ำแบบนี้นะคะ
ก็เลยทำให้คุณสุทัศน์ได้รับบาดเจ็บ

ไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันแบบนี้แหละค่ะ
ประถมพยาบาลกลุ่มวัยรุ่นกว่าสิบคนที่ได้รับบาดเจ็บ
คือมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
หลังจากที่พวกเขาเหล่านี้ไป ประสบอุบัติเหตุ
รถเนี่ยมันพลัดตก
คือตัวเขาเองพลัดตกลงมาจากรถกระบะ
ที่บรรทุกน้ำตระเวนสาดน้ำสงกรานรอบคูเมืองเชียงใหม่
มีพลเมืองดีเนี่ยเขาบันทึกภาพไว้ได้นะคะ

คือทีมข่าวไปพูดคุยกับคนขับรถกระบะ

ทราบว่าตัวเขาเองขับรถเพื่อที่จะออกจากคู่เมือง

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเกิดคึกขนองค่ะ

ควันมันดำเต็มถนนเลยนะคะ
พอเบิ้ลเครื่องเสร็จเพื่อนที่อยู่ท้ายรถกระบะ
ก็กระเด็นตกออกมาร่วงลงบนพื้น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมด
ส่งโรงพยาบาลสวนดอกก็คือโรงพยาบาล
มหาราชนครเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่เคราะห์ดีมากที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเห็นไหม
ถลอกกันเพียงเล็กน้อยนะคะดีนะไม่มีใครเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องระมัดระวังอย่าคึกขนองนะคะ
โดยเฉพาะใครที่ดื่มแล้วเนี่ยบางคนดื่มแล้วคึกไง
บางทีเล่นน้ำเราก็ไม่ได้เกาะอะไรแบบหาที่ยึดไง
ไม่ได้ระมัดระวัง กำลังสนุกไง กำลังสนุกไอ้เพื่อนคนขับก็บึ้นบึ้นเร่ง
เงิบไปหมดเลยนะครับระวังกันด้วย